ไปต่อกันที่ปฐุมธานีมีผู้ชายวัยรุ่น เข้าไปทำร้ายคุณลุงอายุ หกสิบหก ปีครับ
ขณะขับรถได้รับบาดเจ็บอ้างว่า ก็ขับรถเร็วทำไมอะ
เสียงดังทำไมอะ คือก็ไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบ
ลูกชายก็เลยมาโพสต์ขอความช่วยเหลือครับ อยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาคลิปนี้มาโพสต์คุณผู้ชมดูนะ
วัยรุ่นเนี่ยไปดักทำร้ายคุณลุงอายุหกสิบหกปีจอดรถขวางอยู่กลางซอยแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เข้าไปทำร้ายตบหน้าพัวพัวพัวสามครั้ง และระบุข้อความบอกว่า
เล่าเรื่องจากหลังไมค์เจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นประกาศลั่นไม่กลัวและพร้อมบวก
วิงวอนหน่วยงานช่วยเหลือแก้ปัญหาให้จบคนแก่อยู่บ้านสองคนหวาดกลัวครับ
ก็โพสต์แบบนี้ ผู้สื่อข่าวไปที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ในชุมชนระพีพัฒน์สองหมู่สิบหกคลองสี่ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายสาธิตแก้วพวงอายุหกสิบหกครับ
แล้วก็นายเล็กเป็นนามสมมุตินะครับอายุยี่สิบหกปีเป็นลูกชายของผู้ได้รับบาดเจ็บ
เล่าบอกว่าช่วงเย็นของวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
ผู้ชายคนก่อเหตุนะมาหาแม่ที่บ้านแล้วบอกให้ไปบอกแฟนด้วยนะ
ว่าอย่าขับรถเสียงดัง ช่วงเช้าวันถัดมาขณะที่พ่อขับรถออกไปทำงานครับ
ไปเจอคนก่อเหตุดักทำร้ายพ่อตบหน้าไปสองสามครั้ง นะฮะ
เพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามก็เลยแยกย้ายกันไป
แต่ชายคนก่อเหตุยังตะโกนขู่ลั่นซอยบอกพร้อมบวกนะ
แล้วตะโกนอีกว่าไปแจ้งตำรวจเลย ให้ระวังตัวไว้ให้ดีนะระวังตัวนะ
แล้วมีคลิปตอนที่ชายก่อเหตุเนี่ยมาหาแม่แล้วก็มาโวยวายที่บ้านนะครับ

ในเล็กนามสมมุติที่เป็นลูกของคนเจ็บเนี่ยนะฮะหลังเกิดเหตุไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับตำรวจก็นัดผู้ก่อเหตุไปสอบสวน
แต่ไม่แต่ไม่ไป อ้างว่างานยุ่งเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
และเป็นห่วงพ่อแม่จะไม่ปลอดภัยด้วยครอบครัวเขาก็ทำมาหากินนะนะ
แล้วก็ไม่อยากให้พ่อโดนทำร้ายซ้ำอีก
ส่วนนายสาธิตผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าที่โดนเนี่ยโดนเพราะอะไรหมั่นไส้เหรอเรื่องขับรถเร็วเนี่ย ไป ไปถึงตรงตรงไหน เห็นรถลุงก็จอดจอดจอดจอดจอดจอดครับ ลุงก็เปิดกระจกซ้ายแล้ว
โพโพเลยไม่ได้ฟังเสียงเลย เออตบ หักสามทีหมวกแว่นตากระเด็นกระดอนหมดเลยแล้วก็ตบ ตบเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ย แล้วเขาเพื่อนก็มาดึงคอออกไป อ๋อเขาเขามาทำร้ายลุงเลยตบเลย ที่ เขาลงมากี่คนครับ อืม
ครับมันก็เจ็บมากกว่านั้น พันตำรวจเอกกิติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ผู้กำกับการสภ.คลองหลวงนะครับสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับค่อนข้างชัดนะภาพถ้าไม่เบลอเนี่ย